สนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนนะครับทางไทยรัฐทีวีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีช่อง สามสิบสอง แบบนี้นะครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ต้องกลับมาพบกับการต่อสู้ของเหล่านักสู้ชีวิตจากทั่วทุกภาคนะครับ

เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบเพลงหยิบไปเลยค่ะ หนึ่งล้านบาทนะครับ
วันนี้ก็มาถึงเรื่องราวของนักสู้ชีวิตท่านหนึ่งนะครับ
เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรไปพบกับเธอได้เลยนะครับ
คุณเยาแม่ผู้เป็นธาตุความรักเพื่อลูกครับ
ชื่อนางสาวพิมพิพานามสกุลพิมพิพัฒน์อายุ สี่สิบ ปี อยู่จังหวัดนครนายก
เป็นแม่บ้านหน้าที่เก็บกวาดเช็ดถูบริเวณโรงงานบริษัท
ล้างห้องน้ำยี่สิบสี่ห้องทั้งโรงงานมีแม่บ้านเป็นพี่คนเดียว
ตัวพี่จบชั้นมหกแต่พี่ต้องมาทำงานเป็นแม่บ้าน
เพราะว่าพี่ต้องการอยู่แต่กะเช้าเพราะว่าต้องการอยู่กับลูกและดูแลแม่ได้ด้วย
ถ้าเป็นพนักงานเราจะเข้าสามกะเราจะไม่มีเวลาดูลูก
ลูกพิการเป็นออทิติกชอบทำร้ายตัวเอง
ถ้าเราขัดใจหรือว่าไม่ให้กินไม่ให้อะไรอย่างนี้เขาจะทำร้ายเรา
ก็คือเรารู้ว่าแกเป็นแบบนี้ก็คือต้องทนนะคะ
เนี่ยค่ะลูกชายชื่อตีใหญ่แกชอบทำร้ายตัวเองทุบหน้าอก จนเขียวไปหมด
บางทีก็เอาผ้าพันมือแกแกก็ไม่ยอมอีกคือเหมือนแบบเอาอะไรมาพันแกไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยต้องปล่อยก็คือพยายามไม่มองเวลาแบบแกโมโหก็รับไม่ได้
เขาเป็นคนโมโหร้าย คนอื่นเลี้ยงเขาไม่ได้หรอก ไม่ยอม
กลัวยายคนเดียวแหละตีไม้แขวนเสื้อไม่งั้นมันสู้
ทำร้ายร่างกายตัวเองเลยเลยลูกนะ

แกจะหงุดหงิดเพราะว่าแกไม่ได้กินยา
ปกติแล้วเนี่ยต้องพาลูกไปโรงพยาบาลราชวิถี
เพราะว่ายาที่โรงพยาบาลราชวิถีนะ
เขาบังคับได้ว่ากินไปแล้วเนี่ยเขาจะมีอารมณ์ดีขึ้น

ก็คือทำร้ายตัวเองมั่งทำร้ายคนอื่นมั่งอะไรเงี้ยที่จริงหมอบอกว่าถ้าไปพัฒนาการ

ราชวิถีแล้วพี่ก็ต้องเหมารถเข้าไป
ค่ารถค่ากินก็ อย่างน้อยก็ สองพัน

ก็จะวิ่งไปกินอะไรอย่างนี้ค่ะ

เคยคิดจะเอายาให้ลูกกินแล้วก็พี่กินฆ่าตัวตาย
แต่พี่ทำไม่ได้เพราะว่าสงสารแก

คือทำให้ลูกหัวเราะไม่ให้แกเครียด
ทำงานไปเนี่ยเหนื่อยเนี่ย พี่เห็นลูกยิ้ม
ลูกดีใจตบท้องตบอย่างเงี้ยรู้รู้ว่าเรากลับมาอย่างเงี้ย
ก็คือเขาดีใจเหนื่อยเท่าไหร่ก็หายหมดเลย
สงสารลูก ทำยังไงก็ได้แต่คืออยากให้ลูก กินอิ่มนอนหลับ
ลำบากยังไงก็ทน ไม่เคยปล่อยให้ลูกอด
อยากให้ ลูกอิ่มลูกอิ่มแล้วแกจะอารมณ์ดี
ตัวพี่อด พี่ก็ทนได้
ขอให้แม่กับลูกอิ่ม ทุกวันนี้คือสงสารแม่
แม่ต้องตื่นตีสามตีสี่มาช่วยถ่อขนม

วันหนึ่งกำไรสี่สิบห้าสิบตอนเช้าแกก็ต้องมาเลี้ยงหลานให้พี่อีก

อายุแกก็เยอะแล้วแกเป็นลมบ่อย
อยากได้เงินไปซื้อของอุปกรณ์ทำขนมช่วยแม่
คืออยากมีอาชีพเป็นของตัวเอง

นั่ง

ผู้ที่เสียสละเหลือเกิน

คุณเยาแม่ผู้เป็นธาตุความรักของลูกครับ

วันนี้ได้รับเลือกขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้แล้ว

คิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะได้ขึ้นมาวันนี้มาออก

แต่ว่าดูจากกำลังใจแล้วก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เลยนะคะ

เลยล้มแขนหักแต่ก็วันที่หกตอนเย็น

เวลาพี่ยาวเขาไปทำงาน
เขาไม่มีวันหยุดก็เวลาเขาขาดเหลืออะไรก็โทรให้ไปซื้อให้หน่อย ใช่
ดูแลให้เขาหน่อยทั้งที่เราก็มีภาระเป็นสามีติดเตียงอยู่
ก็ยังมีน้ำใจกับเพื่อนหนูปรบมือให้นะ
วันนี้ก็มาเป็นเพื่อนมาเป็นกำลังใจ
งั้นเนี่ยคุณยาวจะต้องมาคนเดียวเพราะว่าคุณแม่ก็ต้องอยู่
ดูแลน้องตีใหญ่อยู่บ้านนะครับก็คงวันนี้มันคงไม่สะดวกที่จะมาด้วย
คืออยู่กับคุณแม่อยู่กับคุณยาย พี่เยาค่ะ ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่ สิบแปดอ๋อสิบแปดย่างสิบเก้า สิบแปดย่างสิบเก้า สิบแปดย่างสิบเก้าปี แล้วอาการที่เขาเป็นเนี่ย มันเป็นยังไงฮะคุณยาวไหน
ไหนคุณยายลองเล่าตั้งแต่ตั้งแต่คลอดเข้ามา
ตอนปวดท้องค่ะน้ำค่ำแตกแล้วก็เลยไปโรงพยาบาลพอ
ไปโรงพยาบาลหมอเขา เหมือนแบบจะให้เราออกเอง
ค่ะแต่มัน ใช่มันออกไม่ได้เด็กไม่กลับหัว ธรรมชาติ
ก็คือต้องรอหมอหมอเวรก็ติดผ่าค่ะ ใช่ค่ะ ไป คือปกติมันต้องผ่าเลย นานไหมฮะ
ตอนตีสี่ไปผ่าสี่โมงเย็นอีกอีกวันหนึ่ง
ชั่วโมง อันนี้หมายความว่าน้องที่มีอาการแบบนี้คือสมองขาดออกซิเจน
ใช่ คุณหมอว่างั้นค่ะ
นอกจากตรงนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรแปลกไป
พี่เยาก็เลี้ยงลูกจนเติบโตมากี่ขวบแล้วจึงรู้

เขาโตผิดปกติแล้วก็ กระโดดโลดเต้นแล้วก็ทำร้ายตัวเองเอาหัวโขกกำแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเอ๊ะสงสัยแล้วว่าเขาน่าจะเป็นอะไรสักอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยไปหาหมอก็ส่งตัวไปที่ราชวิถีให้ไปเช็คให้ละเอียด

แล้วคุณหมอบอกว่าคุณแม่ทำใจนะคะ ลูกเป็นออทิสติก พอรู้ว่าลูกเป็นอย่างนี้ ก็ตั้งสติใหม่ คิดใหม่
คิดบวกแล้วก็ทำยังไงก็ได้ปรึกษาคนที่ลูกเขาเป็นแบบนี้ค่ะ
ไปถามเขาว่าต้องทำยังไงไงก็ศึกษามาต้องพูดกับเขาดีต้องอะไรอะไรอย่างนี้
ก็ศึกษาก็ทำมาเรื่อยค่ะเขาไม่ทำอะไรเลยนอกจากกินอย่างเดียว
ไม่ให้กินหัวโขกทุบหน้าอกทุบตรงเนี้ยเขียวมาเลยค่ะ
แล้วต่อมารุนแรงขึ้น ยาขาดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ค่อยได้ไปหาหมอเพราะไม่มีตังค์เพราะเราไปเนี่ยเราจะต้องมีค่ารถอะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่ยาวให้ลูกทานยาเพื่อ เพื่อ ระงับ
ระงับอาการรุนแรงของสภาวะจิตอยู่กี่ปี
ช่วงที่ไปเอาได้ปีสองปีค่ะไปได้
ประจำอยู่นั่นคือยังพอไหวอยู่ปีหนึ่ง ค่ะ

เขาไม่เริ่มทำร้ายตัวเองอย่างเดียว เขาทำร้ายเราทำร้ายยายอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทุบแบบเหมือนทุบเขาเองบางทีสลบเลยค่ะ
เอายามากินเลยได้ไหมไม่ต้องพาไปหาหมออย่างนี้
ไม่ได้ค่ะคุณหมอบอกว่าต้องเอาไปพัฒนาการด้วยค่ะเต็มวันเลยค่ะ
ไปตั้งแต่ตีสองใช่ค่ะ
แล้วเราเคยบอกความไม่สะดวกของเรากับคุณหมอ
บอกค่ะบอกแต่คุณหมอก็ต้องให้ไป
ณตอนนั้นจนถึงตอนนี้หมอเคยบอกกับเราไหมว่าน้องมีโอกาสจะหายบ้างไหมคะ?

หนูเคยเห็นเขาจะมีมูลนิธิแบบว่ารับเลี้ยงเด็กเฉพาะทางตรงนี้

ไปแล้วเขาไปทำร้ายเด็กที่เป็นเหมือนกัน หมดเลยค่ะ

เขาจับเด็กโยนติดข้างขวาหมดเลย

ครูที่มูลนิธิบอกว่าคุณแม่เอากลับไปเลี้ยงที่บ้านเดี๋ยวครูจะไปหาเองค่ะ

เขาทิ้งไปตั้งแต่ท้องสามเดือน

เลี้ยงลูกมาคนเดียวแล้วลูกก็เป็นอย่างนี้พี่เหนื่อยไหมคะ

ลำบากแต่ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองลำบาก
คือทำทำแล้วเห็นลูกแล้วมีความสุข

แล้วสิ่ง ที่คุณเยากลัวที่สุดเนี่ย คืออะไร?
คือกลัวถ้าคุณยายตายแม่ตายเขาจะอยู่ยังไงค่ะ
เพราะว่าไม่มีใครเลี้ยงเขาได้แล้วเขาก็ไม่อยู่กับใครอะไรอย่างนี้
ถือว่าเป็นอันตรายต่อคนอื่นไหมคะพี่ยาวลูกเรา
เป็นอันตรายค่ะคือแถวบ้านเขากลัวกันหมด
เขาเคยแบบหนีคุณยายออกไปข้างนอกบ้าง
เคยเดินไปครั้งหนึ่งแล้วก็ไปทุบลูกเขาอะค่ะไปเหวี่ยงลูกเขาอะ

สิ่งที่ทำให้เขามีความสุขที่สุดกับน้องเนยคือคือเรื่องไหนฮะ
ก็คือมีของกินวางไว้ค่ะ
แล้วก็เปิดเพลงให้ฟัง ใช่ค่ะ อ่าชอบฟังเพลงด้วย
เห็นมีอาบน้ำในภาพมีอาบน้ำ ใช่เล่นซื้ออ่างให้ชอบเล่นน้ำ
เล่นได้ทั้งวัน ก็คือเหมือนเด็กคนหนึ่งใช่ไหม ใช่ค่ะ
เวลาเห็นลูกทุบตัวเองพี่เจ็บไหมคะเจ็บมาก
คือ อยากให้เขาทำเราอะค่ะ
ไม่อยากให้เขาทำร้ายตัวเอง
วันหนึ่งเขาทำร้ายตัวเองกี่ครั้งบ่อยไหม
ทั้งวันเลยค่ะ คือเขาไม่มีอารมณ์แบบที่จะเหมือนปกติเลยอะ
เขาจะทุบแต่ถ้าถ้าเขาไม่แรงแบบเขาก็ทุบเบา
แต่ถ้าเขาโมโหเขาก็ทุบแรงอย่างนี้ค่ะ
ทำงานล้างห้องน้ำเพื่อให้ได้อยู่กะกลางวัน
กลางวันให้คุณยายดูค่ะ
กลางคืนพี่กลับมาดูเอาเวลาที่ไหนนอน

คือหลับตานิดเดียวก็อยู่ได้
ถ้าแบบไม่ไหวจริงก็กินยา
ก็อยู่ไม่ได้ทุกวันนี้ค่ะก็ไม่รู้อยู่มาได้ยังไงเหมือนกันค่ะ
รักอะค่ะรักรักแบบสุดหัวใจค่ะลูก
ตอนนี้วิถีทางออกที่พี่ยาวคิดไว้เนี่ยที่มันจะบรรเทาได้หน่อยเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็คือคุณหมอบอกว่าถ้าทานยาแล้วเขาจะดีขึ้น
แล้วทานบ่อยทานเรื่อยเขาก็จะดีขึ้นเรื่อย
เขาอาจจะหายอะไรอย่างนี้หายแบบอารมณ์แบบนี้ค่ะ

คือลูกได้รักษาอารมณ์เบาลง

ที่เวลาเครียดพี่ใช้วิธีไหนเป็นการกระตุ้นและกำลังใจของเรา
เพื่อให้เราฮึบแล้วก็ไปทำงานให้ไหว
มันคือหอมลูกเล่นกับลูกอย่างนี้ค่ะ

เขาทุบซ้ายก็หอมขวาทุบขวาก็หอมซ้ายอย่างนี้ค่ะ
หอมเขาทั้งวันถ้าอยู่ด้วยกัน
กว่าจะเข้าไปหอมได้ก็ต้องแลกด้วยความเจ็บ

ดึงหัวกระชากมั่งกว่าจะเข้าถึงหอมแก้มอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ทราบเรื่องราวนะครับของคุณยาวแล้วว่า ปัญหามันเป็นอย่างนี้
ก็หวังว่า รายการเราจะช่วยคุณเยาได้บ้างนะ
อย่างน้อยก็อย่างที่เราบอกกันไว้พาเขาไปรักษา

ทางรายการของเรานะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตมีเงินทุน
ทำได้นะครับร้องครบสิบเพลงหนึ่งล้านบาท
คุณยาวล่ะครับต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

พี่ยาว

พาลูกไปรักษาก่อนเลยค่ะ

นอกจากนั้นก็ถือว่าเป็นกำไร
อยากมากอดพี่เป๊กกับพี่หนุ่มค่ะ

ทั้งหัวใจแล้วก็ร่างกายด้วย

วินาทีนี้แหละกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
เอาสี่หมื่นที่พี่อยากได้กลับไปให้ได้
แต่ถ้าทำได้มากกว่านั้นก็จะดีมากเลย
ทุกคนคะปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพี่เยาค่ะ

เอาละ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
สำหรับการแข่งขัน วันนี้ ที่เพลงที่หนึ่งครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาครับ

สาวโรงงานอย่างพี่ยาวพี่ยาวเพลงนี้เนี่ยใน
โรงงานเขาเปิดกันบ่อยไหม ไม่เปิดไม่เปิด รู้จักไหมเนี่ย
เพลงนี้เพลงใหม่ด้วยนะ ลูกชายฟังอยู่ตีใหญ่

ไม่ใช่โหลดให้เขาหลายเพลงมีเพลงนี้
ปกติเป็นคนร้องเพลงไหมพี่ยาว

พอรู้ว่าจะสมัครมาปุ๊บก็เริ่มฟังเพลง

เรามี ตัวช่วยให้ตั้งแต่เพลงแรกเลย

แผ่นป้ายเลือกได้เลยสามแผ่น
ตัวช่วยมีตั้งแต่ข้ามเพลงนี้ไปเลย
ร้องเพลงเก่งของตัวเองได้ฟังเพลงต้นฉบับ
เปลี่ยนเพลงร้องผิดได้หนึ่งคำและโทรหาคนรู้จัก

คุณยาวครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ครับ เอาละครับ ตัดสินใจไม่ใช้ ก็คือร้องเลยนะครับ
ผิดได้ไม่เกินหนึ่งคำ
พร้อมนะครับคุณยาวการแข่งขันต้องเริ่มแล้ว สำหรับ
เพลงแรก มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
เป็นเพลงแรกทุกคนเกรงกับเพลงนี้มากตัวพี่เยาเองก็เห็นความเกรงและความสู้ตรงนั้นไปด้วย ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็น

โล่งใจกันไปด้วยเพราะเพลงนี้อยากให้ผ่านให้ได้ยังไงให้ผ่านเพลงแรกให้ได้ นั่นหมายถึงว่ามีโอกาส ค่ะ
ไปต่อล่ะนะครับ เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
นะครับ คุณเยา ร้องได้ หรือว่าร้อง